ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของครูและเด็กนักเรียนอีกแล้วนะครับ
คนที่ร้องเรียนแล้วก็โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล
เป็นพี่ชายของเด็กหญิงชั้นมหก
บอกว่าน้องสอบตกวิชาฟิสิกส

คือสอบตกวิชานี้กันทั้งห้องเลยนะครับยี่สิบกว่าคน
และทีนี้ครูเขามีวิธีการให้สอบซ่อม
ใช้ได้สามวิธีจะใช้วิธีไหนก็ตาม
แต่ว่าน้องคนนี้แล้วก็เพื่อนของเขา

คือใช้วิธีในการที่จะจุดเตาถ่าน

แต่ทีนี้ครับพอจุดเตาถ่านแล้วมันเกิดระเบิดใส่ตัวพวกเธอเอง

ก็มีการโพสต์รูปของน้องสาวลงในโลกโซเชียล
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับกรณีที่
ครูให้ทำโครงการในการแก้แล้วก็แก้คะแนนหรือว่าสอบซ่อม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่หาข้อเท็จจริง

ระบุว่ามีนักเรียนหญิงชั้นมหกวัยสิบเจ็ดปี
ในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นได้รับบาดเจ็บ
อย่างที่เห็นตามร่างกาย
เป็นอุบัติเหตุไฟคลอกขณะที่ทำโครงงานเผาถ่านภายในโรงเรียน
นักเรียนหญิงที่ได้รับบาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง

ได้รวมกลุ่มกันทำโครงงานเผาถ่านจากเตาถ่านที่ทำขึ้นเอง
ซึ่งการทำโครงงานนี้ก็เพื่อจะแก้ผลสอบกลางภาควิชาฟิสิกส์
เนื่องจากเด็กนักเรียนในห้อง
สอบตกกันยกชั้นเลยในวิชาฟิสิกส์นี้ ยี่สิบห้า คน
ครูไม่ให้ผ่านสักคน
และครูสอนฟิสิกส์ก็เสนอวิธีการแก้ผลสอบมา สาม ข้อ
แล้วแต่นักเรียนนะจะเลือกแก้ผลสอบยังไง
วิธีที่หนึ่งคือการสอบใหม่จนกว่าจะผ่าน
วิธีที่สองคือการซื้อสิ่งของตามที่ครูต้องการมาให้
และวิธีที่สามคือการทำโครงงานเผาถ่าน
คือวิธีที่สองหลายคนบอกเหรอซื้ออะไรมาให้อาจารย์นะ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าซื้อมามันก็เอาไว้ใช้ในการทดลองฟิสิกส
ในการเรียนการสอน ในการเรียนการสอนสำหรับรุ่นน้องๆต่อไป
แล้วแต่พวกเธอจะเลือกนะสามวิธี
นักเรียนหญิงที่รับบาดเจ็บและเพื่อนอีกสี่คนรวม
คนเลือกวิธีทำโครงงานที่สามคือทำโครงงานเผาถ่าน
เพราะหนึ่งเป็นการต่อยอดจากโครงงานที่เธอเคยทำกันไว้ตอนมห้า
แล้วก็สองพวกเธอไม่อยากจะไปขอเงินพ่อแม่ผู้ปกครอง
เอามาซื้อสิ่งของตามที่ครูต้องการมาให้ครู
วิธีที่สองเด็กนักเรียนคนอื่นเขาเลือกกันเยอะ
แต่พวกเธอไม่เลือกเธอเลือกกันวิธีที่สาม
ก่อนเกิดเหตุนะครับเธอก็ได้มีการจุดไฟเผาถ่านในช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
แต่ต่อมาช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสิงหาคม
เมื่อเธอกับเพื่อนไปดูที่เตาเผาก็พบว่าไฟมันดับ
เพื่อนก็เลยไปตามหาครูฟิสิกส์นี่แหละที่ห้องพักครู
เพื่อจะขอคำปรึกษาว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีคะ
เพราะไฟมันดับแบบนี้แต่ปรากฏว่าครูไม่อยู่
พวกเธอกับเพื่อนจึงพากันหาบรือเลยนะ
ก่อนจะไปซื้อน้ำมันเบนซินมาเอามาราดลงไปในปล่อง
อันนี้คือเตาเผาถ่านตามที่เด็กเขาทำโครงงานขึ้นมา

พวกเธอก็เอาน้ำมันเบนซินราดไปในปล่องนี้
ลาดไปด้านบนนะและพยายามจุดไฟ สองถึงสาม ครั้ง
แต่จังหวะนั้นเองนักเรียนหญิงที่รับบาดเจ็บ
เธอก็จะก้มลงไปดูว่าเตาเผาไฟมันติดหรือเปล่า
เธอก็นั่งคุกเข่าก้มลงไปดูตรงช่องเนี่ย
ปรากฏว่าไฟมันลุกพลึบจนลามมาลวกตัว
แล้วก็ใบหน้าของเธอจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีการจุดก่อนหน้านี้สองครั้งแล้วค่ะ
ครั้งที่สามไปจุดก็เลยเกิดเหตุค่ะอ่า
มันทำมานานแล้วมันไม่ติด
อยากทำให้มันเสร็จก็เลยพากันตัดสินใจ
ไปซื้อน้ำมันเบนซินมาลาดค่ะ
แล้วตอนพอลาดเพื่อนลาดข้างบน
แล้วหนูอยู่ข้างด้านล่าง ซึ่งมันเป็นเตาปูนสองปูนเรียงกันค่ะ
แล้วประมาณหนึ่งถึงสองนาที
มันก็ พืบใส่หรือว่าลวกทั้งตัวและหน้าค่ะ
นี่ค่ะคือน้องบอกว่าก็อยากให้มันเร็ว
ครับ น้ำมัน เบนซิน เออและอีกอย่างหนึ่งน้องๆบอกก็ตามหาครูฟิสิกส์ไม่เจอไม่รู้จะปรึกษาใครก็เลยตัดสินใจกันเอาเองใช้วิธีแบบนี้นะฮะ ก็เลยไปเอาไปเอา น้ำมัน เบนซินมาราดทีนี้ไฟ มันก็พรึบมาเร็วมากนะคะ ค่ะทีนี้พอมันเกิดเหตุแบบนี้น้องเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลน้ำพอง แล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่นหนึ่งอาทิตย์นะคะหลังจากนั้นก็กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วก็ขอพักการเรียนชั่วคราวเพื่อรักษาตัวตามคำสั่งของคุณหมอเพราะว่าน้องก็กลัวเรื่องของแผลติด ครับ
เชื้อแต่ตอนนี้เนี่ยนะน้องบอกว่าหนูไม่กล้ากลับไปเรียนหนูไม่กล้ากลับไปจะสู้หน้าอาจารย์ไม่รู้ว่าจะจะยังไงจะมองหน้ากันยังไง

ใช่ค่ะซึ่งครอบครัวของน้องเนี่ยนะคะบอกว่าอยากให้คุณครูฟิสิกส์แสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้
เพราะว่าคุณครูเป็นคนให้เด็กทำโครงงานนี้ซึ่งครูต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับเพราะว่าพี่ชายของน้องก็ที่เป็นคนที่ออกมาโพสต์ก็บอกว่า
อยากให้ครูรับผิดชอบบ้างครูไปเยี่ยมก็จริงนะแต่ว่าครูก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะคุณผู้ชมพยายามติดต่อไปที่คุณครูฟิสิกส์คนนี้
มีคนรับสายค่ะ คนที่รับสายเนี่ยบอกว่าเป็นแม่ของคุณครูครับ
แล้วตัวลูกที่เป็นคุณครูไม่อยู่ไปงานศพญาติที่ต่างจังหวัด
มือถงมือถือเนี่ยไม่ได้ติดไปด้วยทีนี้คนที่อ้างว่าเป็นแม่ของคุณครูเนี่ย
เขาก็ชี้แจงบอกว่าไอ้ช่วงที่เกิดเหตุไฟลุกคลอกเด็กเนี่ยนะคะ
ตัวคุณครูประชุมอยู่กับผอคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
แต่พอคุณครูทราบเรื่องก็รีบพาเด็กไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ยืนยันว่าครูไปเยี่ยมอาการของเด็กแล้ว
มีการมอบเงินทำขวัญให้เด็กห้าร้อยบาท
แต่ว่าทางครอบครัวของเด็กเรียกร้องมามากกว่านั้น
ทางผู้ปกครองเด็กบอกว่าต้องการค่าเยียวยาหนึ่งแสนบาท

เรื่องนี้เนี่ยแม่ของคุณครูก็บอกว่า
คุณครูบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุครูไม่ใช่คนผิด
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ใช่ครับแม่บอกว่าครูไม่ใช่คนแรงน้ำใจนะ
แต่สิ่งที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จะรับผิดชอบยังไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วก็เด็กก็ทำเองแต่ว่าครอบครัวของเด็กก็บอก
ก็เพราะคุณครูไม่ให้คำปรึกษาไง
และเพราะคุณครูให้สอบตกกันเกือบทั้งห้อง

แต่ทีนี้เรื่องมันยังตกลงกันไม่ได้นะคะ
ระหว่างครอบครัวของเด็กคนเจ็บแล้วก็ระหว่างคุณครูฟิสิกส์
ทางผู้ว่าค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ก็เลยสั่งให้นายอำเภอน้ำพองรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องมาเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ

ครอบครัวก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
เพื่อขอประวัติการรักษาใช้เป็นหลักฐานประกอบการยื่นเรื่อง
ร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
และเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
นายโอรานลันบุตรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
พี่ชายของน้องแอมนักเรียนหญิงชั้นมหกที่ถูกไฟคลอกเนี่ย
แล้วก็เป็นคนนำเรื่องราวน้องสาวมาโพสต์ลงในโซเชียล

ยื่นร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
เพราะพวกเขาบอกว่าก็ร้องโรงเรียนแล้ว

และจะยังไงต่อก็ต้องยื่นหน่วยงานอื่นนะครับ
หลังจากยื่นเรื่องเสร็จก็ได้เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาเลย
มีเพียงพอโรงเรียนที่ให้กำลังใจ

ส่วนของการเรียกเงินเยียวยาหนึ่งแสนบาทนั้นนะครับ
ทางครอบครัวก็ยอมรับว่าเรียกไปจริง
แต่จริงแล้วไม่ได้ต้องการได้เงินหนึ่งแสนบาทเต็มจำนวน
แค่เสนอไปเพื่อให้อาจารย์ได้ตอบรอง
แต่อาจารย์จะไม่ยอมรับผิดชอบแม้แต่บาทเดียว
โดยบอกว่าเป็นความผิดของเด็กเองนะครับ

แต่ก็เป็นห่วงเรื่องของบาดแผลไฟไหม้
แล้วก็ที่สำคัญบาดแผลทางใจมันสำคัญนะครับ

พร้อมผู้มนวยการโรงเรียนพังทุยพัฒนาศึกษา
แล้วก็คณะเนี่ยนะครับจะได้ลงพื้นที่ไปพบกับน้องนักเรียนหญิงชั้นม หก ที่ได้รับบาดเจ็บ เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
เดินทางกันอยู่เรื่องนี้ยังคงต้องมีการตรวจสอบต่อเนื่องนะฮะทีมข่าวของเราก็จะติดตามความคืบหน้าให้ทราบนะครับ ดูสภาพบาดแผลน้องเนี่ยนะคะคือบริเวณใบหน้ามือขาเนี่ยโดนหมดเลย

มันก็มีเรื่องความสวยความงามด้วยนะคะคุณผู้ชม